กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
และแล้วความสนุกสุขหันศาก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับเรามีนัด
กันแน่นอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกับผม
ป๋านุ่มและสาวเป๊กได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เป็นรายการที่ดีต่อใจ ครับเพราะว่า ถ้าคุณสามารถร้องเพลงลูกทุ่งนะครับได้ครบ โดยถูกต้องตามเนื้อเพลงทั้งหมดนะ
ถ้าคุณร้องได้ถึงสิบเพลงเมื่อไหร่คุณก็รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
ชีวิตเกิดมาแล้วต้องสู้นะคะ
อย่าท้อถอยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสู้อยู่คนเดียว
ให้เราไปสู้อยู่ข้างคุณนะคะนะคะ

วันนี้เรามาเริ่มกันด้วยนักสู้ชีวิตคนต่อไปกันเลยนะครับ
ก็เป็นสุภาพสตรีแต่ว่าเป็นเด็กอยู่เลย
ต้องไปดูภาพชีวิตของเขากันก่อนว่า
สิ่งที่เขาจะมาสู้ในวันนี้เขาจะมาสู้เพื่ออะไร

ชื่อไพลินนามสกุลโพย้อยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแก้มนะคะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ
อยู่ชั้นมสองเรียนที่โรงเรียนอ่างทอง
ปฐมโรจน์วิทยาคมจังหวัดอ่างทองค่ะ
ทุกวันนี้นะคะก็ช่วยแม่ขายส้มตำ

วันหนึ่งนะคะก็ได้กำไรประมาณ สามสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยกิน

มีพ่อแม่แล้วก็ตัวหนูแล้วก็แม่ใหญ่
แม่ใหญ่เป็นพี่ของพ่อค่ะ
ทุกวันนี้แม่ใหญ่ก็ ทำงานไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย

ก็หนูกับแม่ก็ช่วยเลี้ยงดู

ก็สองปีที่แล้วพ่อเขาก็ป่วย

อาการก็คือเขาเจ็บคอ
เหมือนกล้างติดคอเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้

ตรงข้างคอมันก็เริ่มเป็นก้อนบวมขึ้นมา

ก็เลยบอกว่าก็ลองไม่ไปหาหมอตรวจดู

ขาไปก็คุยกันไปเจี๊ยวจ้าวหมดในรถอะ

คนไข้เนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแน่นอน
เราก็นึกว่า อ้าวตายแล้วแล้วจะทำยังไงเนี่ย

เราก็แน่นก็เดินลงกระดายมา

แฟนตัวเขาเองเนอะเขาเป็นเนอะเขาก็ปลอบใจแล้วแบบ
ไม่ต้องไปคิดมากหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกกับลูกบอกแม่จะบอกให้พ่อเป็นมะเร็ง

วันแรกเลยค่ะที่รู้ว่าพ่อเป็นก็ร้องไห้เลย
ไม่อยากให้พ่อเสียไปอยากอยู่กับพ่อ
ก็นั่งคุยทางบ้านว่า
จะเอาค่ารักษาที่ไหนไปรักษาพ่อ
ก็กู้หนี้ยืมสินเขามามั่งพี่สาว

ระหว่างรักษาอยู่หกเดือนครึ่งปี

เขาตัดกล่องเสียงออกไปแล้วก็จะไม่มีเสียงอะค่ะ

ก็จะแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดอะค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูก็โกรธพ่อมากเลยที่แบบ

หนูก็เลยแบบเออแม่คุยเลย
หนูไม่อยากคุยแล้วก็เข้าห้องไปอยู่คนเดียวบ้างอะไรบ้าง

วางนู่นนี่นั่นคือผิดไม่ได้เลย

มาแล้วจานมั่งอะไรมั่งพัดลมมั่งอะไรมั่ง

รักษามาก็เสียเงินเสียทองใช่ไหม
พอเขาหายมาเขามาเป็นอารมณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีก
ทีนี้พออยู่อยู่ด้วยไปพอเริ่มอ่านปากกันออกว่า

นี่ใช่ไหมเออพอเขารู้เขาก็ยักหน้า
พอเขาเข้าใจเราปุ๊บเนี่ยสีหน้าเขาจะเปลี่ยนไป
จากแบบโมโหเขาก็จะกลายเป็นแบบ

ทีนี้ก็เลยต้องบอกลูกบอกใครอยู่ในบ้านบอกว่า
ค่อยพูดช้าค่อยอ่านปาก

ทุกวันนี้หนูก็พยายามเรียนรู้จากปากพ่อมากขึ้น
ว่าพ่อพูดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะพยายามฟังอ่าน
แล้วก็โอเคทำตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เริ่มมีความสุขขึ้นค่ะ

เราหาใช้หนี้ไปมันคงไม่กี่ปีแล้ว

ความฝันของพ่อก็คืออยากเหมือนแบบมีเสียงเหมือนเมื่อก่อน
ก็คือแบบมันจะมีกล่องเสียงเทียมอะค่ะ
ก็กล่องเสียงก็ประมาณ สามสี่หมื่นนะคะ
แล้วก็ค่าผ่าตัดที่ต้องใส่กล่องเสียงก็ประมาณเจ็ดหมื่น
ถ้ามีตังค์ทำให้พ่อก็จะได้ฟังพ่อ มาก
คือทีนี้เราก็จะเริ่มแบบมีความสุขแบบตลอดเลยอะไรอย่างนี้
อุปสรรคในครอบครัวสามารถเกิดขึ้นได้ ครับ
แต่เพียงว่าคนในครอบครัว ร่วมมือกันแค่ไหน นะคะ
พบกับเธอเลยนะครับน้องแก้ม ขอมาสู้เพื่อกล่องเสียงพ่อครับ

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะ เอาละครับ
วันนี้แก้มมากับครอบครัวที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็มีคุณพ่อคุณพ่อชื่อ

คุณพ่อพนมและคุณแม่วัชรีนะครับ
วันนี้มาเชียร์ลูกสาวอยู่ทางด้านล่าง

คุณแม่ครับ มาสองคน

อายุสิบสี่ค่ะ สิบสี่คุณพ่อ
ไม่สบายเรื่องเป็นมะเร็งกล่องเสียงนี่มากี่ปีแล้วลูก

ทำไมคุณพ่อถึงเป็นมะเร็งกล่องเสียงคะ?

วันหนึ่งบางทีก็ซองหนึ่งบ้างบางทีก็สองซองเลย

ก็เยอะอยู่ทีเดียวนะครับสองซองเนี่ย
แล้วเคยบอกคุณพ่อไหมว่า
บุรีมันไม่ดีขอให้เลิกอะไรอย่างนี้มีไหม?
บอกทุกวันค่ะ บอกทุกวันเลย บอกทุกวันเลยนะแล้วทำไม
พ่อไม่เลิกอะคะ พ่อบอกว่ามันเลิกยากค่ะ ก็เลย
เลิกไม่ได้ แต่นี่คุณพ่อตอนนี้เลิกได้หรือยัง?
ตอนนี้ต้องเลิกแล้ว ครับ ได้โดยเด็ดขาดเลย
ตอนที่ไปตรวจจนจน
เจอนั่นน่ะคุณหมอเขาบอกไหมครับว่ามัน
เป็นระยะที่เท่าไหร่แล้ว สามก็คือ ระยะที่สาม
เร็งเนี่ยปกติมันจะมีสี่ระยะ แล้ว ใช่ค่ะ

คุณหมอก็แนะนำให้ไปผ่าตัดกล่องเสียงทิ้ง

ตัดประสาทต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ตัดหัวไหล่ที่จะลามลงแขน

ช่วงคอตัดออกมาเลย เพื่อ

ก็คือต้องทิ้งกล่องเสียงไปเลยต้องทิ้งกล่องเสียง

ตอนนี้ไปตรวจแล้วก็เป็นตั้งแต่ห้าแปด
ตอนนี้ก็ไม่มีเชื้ออะไรแล้ว ค่ะ ไม่มีเชื้อแล้ว

ดูคุณพ่อตอนนี้ก็คือว่าดูแข็งแรง
เดือน ดูอาการ ดูอาการ
ฉายแสงสามสิบห้าครั้ง
แล้วก็คีโมสามครั้ง
อืมแสดงคุณพ่อนี่แข็งแรงนะครับเพราะว่าการ
บางคนเขาฉายกันสองสามครั้ง

สามแสนเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหนครับตอนนั้น
ก็ยืมพี่น้องทุกคนที่มี

นอกระบงระบบกู้หมด
เจอหน้าใครเพื่อนยิ้มด่ายิ้มหมด
แล้วเวลาไปรักษานี่หมอก็จะพูดเลยว่า
คุณพร้อมไหมแบบที่จะต้องเสียเงินอะไรอย่างนี้
เราก็ยังไม่มีเลยเราก็บอกพร้อมไว้ก่อน
แล้วพร้อมแล้วก็กลับมาหาตังค์ที่บ้านก่อน

เขาก็ไม่ได้ผ่าเลยใช่ไหมล่ะก็ต้องนัดวันอะไรอย่างนี้
เราก็พร้อมไหมเราก็พร้อมตลอด

ระหว่างที่ผ่าตัดแล้วต้องทยอยให้ตังค์หมอ
แล้วเห็นคุณผัวระโยงระแยงอะไรพวกนี้
สายน้ำเกลือการฉายแสงอะไรแบบนี้

เหนื่อยมากตอนนั้น ท้อไหม?
ก็มีบ้าง ร้องประจำ ร้องไห้ไหม อ่า

เห็นคุณพ่อคุณแม่ต้องมีสภาพแบบนี้

หนูก็รู้สึกแบบว่า
อยากช่วยแม่หาตังค์มารักษาพ่อ
อยากช่วยเขาแต่ว่า
ก็ทำได้แบบขายช่วยแม่ขายของอะไรแบบนี้
ปกติเราก็ช่วยแม่ขายขายส้มตำอยู่แล้ว
จ้ะวัดชโยจ้ะในวัดนะจ๊ะ ครับ
หลังจากที่พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้ว
มรสุมตอนหลังก็คือว่าช่วงที่พ่อพูดไม่ได้

ก็รู้สึกแบบว่า น้อยใจกับแม่ว่า แบบพ่อพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้
แล้วหนูก็ฟังไม่ออกว่าพูดอะไร
พ่อก็แบบใส่อารมณ์ด่าบ้างปลาของใส่อะไรกับแม่หนู
หนูก็มาพูดกับแม่ว่าแม่พ่อเป็นอย่างนี้จะทำยังไง
แม่ก็ไม่เป็นไรหรอกลูกอะไรอย่างนี้พูดกับหนู
ปลอบใจหนูด้วยแล้วก็พูดเรื่องพ่อด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้หนูหายน้อยใจจากพ่อ

หนูกลับมาคิดว่าพ่อป่วยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเราไม่สนใจพ่อ
พ่อก็จะยิ่งแบบซุดลงไปเรื่อยแบบว่าทำไมไม่มีใครสนใจเลย
หนูก็เลยกลับมาคิดใหม่ว่ายังไงก็คือพ่อเรา
แล้วคุณแม่ช่วงที่คุณพ่อเขาอารมณ์เสียงุดหงิดหงุดหงิดมาก
เคยมีแวบไหมว่าไม่ไหวแล้วฉัน
เคย บางทีบอก ทิ้งอยู่อยู่อย่างนี้แหละ น้อยใจฉัน ไปดีกว่า
ไม่ไหว จานจะไม่มีกินข้าวร้อน เออ

หมดเลย
ลมนี่คอหักขายเศษเหล็กสิบห้าบาทประจำ

เคยยกโอ่ง โมโหยกโอ่ง

ทำร้ายข้าวของหรือทำร้ายร่างกายก็มี
ทำร้ายเขาของก็ไม่ดีเพราะมันต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นะคุณพ่อ
สถิติดีกว่าทำลายพัดลมไปทั้งหมดกี่เครื่อง
โอ้เป็นสิบ
เอาล่ะถ้าคุณพ่อได้กลับมาพูดเหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็จะแฮปปี้มีความสุขนะฮะ

เป็นคนมีอารมณ์ขันอารมณ์ดีคื้นเคง
แก้มน่าจะมีความสุขมีแต่เสียงหัวเราะนะสมัยก่อน
ใช่ไหมเราก็อยากจะเอากล่องเสียงพ่อน่ะ
กลับมาให้พ่อให้พ่อมีความสุขให้ได้
แล้วเรื่องร้องเพลงของเราล่ะเรามีความสามารถประมาณไหน

ไปประกงประกวดอะไรเขาไหมเคยค่ะระดับประมาณไหนครับ
ประกวดเวทีในหลวงที่บุรีรำสนามไอโมบายค่ะ
มีเก้าโรงเรียนได้ที่สี่ค่ะ
ก็แสดงว่าต้องมีความสามารถกันล่ะ
วันนี้ก็จะต้องใช้วิชาความรู้ในด้านเพลงกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ

วันนี้น้องแก้มเขาก็มาออกรายการนะครับมาเป็นนักสู้ชีวิต
ก็เป้าหมายคือหาเงินเอามาใส่กล่องเสียงให้คุณพ่อเลย
คุณพ่อจะได้กลับมาเป็นคุณพ่อที่ขี้เล่นพูดเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ
รายการของเราครับน้องแก้มมีเงินทุนให้เอาไปสู้ชีวิตเนี่ยเราให้สูงสุดเลย
ล้านบาทถ้าทำได้คือร้องให้ได้สิบเพลงนะครับ
ถูกต้องทั้งหมดก็เคยมีคนทำได้แล้วด้วย
มาถามแก้มเลย วันนี้มาออกรายการร้องได้ให้ล้านครับ
ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

ทำเพื่อพ่อนะ

แสนบาทนะครับสำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตร้องเพลงให้ได้ถูกต้อง
ตามเนื้อเพลงครบถ้วนหกเพลง
มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขัน
ถ้ายามใดก็แล้วแต่เราคิดว่าเราต้องการเขาก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สร้างความหนักใจให้กับเราไหมเพลงแรกเลยนะเพลงนี้เป็นไงครับ
รู้จักไหม รู้จักค่ะเคยร้องไหมคะ?
แล้วหนูทำได้ไหมคะ ทำได้
เพลงนี้นะครับเพลงที่

เลยนะครับถ้ามันเกิดไม่มั่นใจ

ชัวร์ให้ผ่านเพลงแรกไปก่อนก็สามารถ

ช่วยเราได้แน่นอนแก้มต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง

เปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยัง รักเธอ และ
ขพศเปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยแปลเปลี่ยนตา
ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป เหลือ
สอขอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆ
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่
หมุนเวียนก็ช่างพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอ
ฝัน ไฟ เลขพศ
เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั้นเป็นไร
แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตาม

ไปก่อน ตัดแล้วเหรอคะ นี่ ตัดแล้ว

เหรอคะ เสียงน้องแก้มไพร้อเพาะพริ้ง

เราเป็นลูกแท้หรือเปล่า

ปกติคุณพ่อชอบร้องเพลงไหม?
พ่อหนูเรียนจบจากนาฏศิลป์อ่างทอง
เป็นโขน เล่น ดนตรีได้ ทุกอย่างเลย จบนาฏศิลป์อ่างทอง
เป็นโขนเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกชนิด

ดนตรีสากลอะไรกีต้ากองอะไรได้หมด

เป็นสายดนตรี

รอบตัวนะครับเป็นคนมีความสามารถ

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

น้องแก้ม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แก้ม ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต